ติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี
ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
ถูกคนร้ายลวงไปฆ่าหมกริมทุ่งนา
โดยใช้มีดเนี่ยแทงกระหน่ำเลยนะคะ
แทงจนเสียชีวิตแล้วก็ชิงรถจักรยานยนต์
หลบหนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางวันแสกๆเลยคุณผู้ชมคะ
ตำรวจภูทรพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีไปตรวจสอบเหตุ
พบผู้เสียชีวิตอยู่ริมทุ่งนา
ใกล้วัดสาราแดงพื้นที่หมู่สามตำบลหน้าพระธาตุ
เหตุการณ์เกิดช่วงเที่ยงวานนี้
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตก็คือนายจำรัฐชิดฉ่างอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
มีอาชีพก็คือขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่วินวงเวียนเก่า
ไปพบนะคะสภาพศพเนี่ยมีบาดแผลถูกของมีคมแทงตามร่างกาย
ทั้งบริเวณท้องบริเวณหน้าอกรวมห้าแผล
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง
แล้วก็ยังไปพบมีดปาดตานตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ตำรวจเขาก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ไปสอบถามญาตินะคะญาติเล่าว่านายจำรัฐ
เพิ่งจะซื้อรถจักรยานยนต์คันใหม่ซื้อมาได้เพียงสองวันเท่านั้นเอง
ก่อนเกิดเหตุนายจำรัฐเขาก็ออกไปทำงานปกติ
ไปตั้งแต่เช้าแล้วก็หายตัวไปเลย
กระทั่งชาวบ้านไปพบอีกทีเป็นศพถูกฆ่าหมกอยู่ริมทุ่งนา
แล้วก็รถคันใหม่ที่เพิ่งจะออกมาเนี่ยหายไปด้วย
เบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจเขาสันนิษฐานว่าผู้ตายเนี่ยจะถูกลวงไปฆ่าชิงทรัพย์
และคนร้ายก็มีพฤติกรรมอุกอาจ
เนื่องจากกล้าลงมือในช่วงกลางวันแสก
ซึ่งตำรวจเองจะสืบสวนติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะคะ